ค้างเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการจำลองเหตุการณ์ใบพัดเรือกรณีคุณแตงโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ

เมื่อสักครู่นี้เราพูดค้างเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องบาดแผลของคุณแตงโมที่ขาขวาด้านใน
ยาวฟุตหนึ่งลึกถึงกระดูก
ทีมข่าวของเราลงเรือที่มันคล้ายกันนะคะ
ปตันเรือบอกเลยว่าถ้าเรือกำลังแล่นแล้วมีคนตกน้ำจากด้านท้ายเรือ

สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะพัดออก จะไม่มีการดูดเข้ามาที่ใบพัดเรือนะ

ดังนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าถ้าตกลงไปเรือแล่นแล้วจะไปโดนใบพัดเรือ
อันนี้กัปตันเรือบอกเลยว่า มันเป็นไปไม่ได้อะอาจจะเป็นไปได้ยากมาก ทีนี้ การช่วยเหลือคนที่ตกเรือ กับ
ตันเรือบอกว่าอย่างแรกเลยคือคุณต้องโยนวัตถุลอยน้ำไปให้เพื่อนคุณที่เขาตกเรือ

โยนทุ่นไปก็ได้โยนชูชีพที่บอกว่าอยู่บนเรือก็ได้หรืออะไรก็ได้
ต้องมีอะไรให้เขาเกาะแล้วก็เดินเรือรอบเบา
ก่อนจะวกเรือกลับเข้าไปช่วย

ปตันบอกไม่แนะนำให้ถอยเรือนะคะ
ไปฟังเรื่องนี้จากกัปตันเรือค่ะ
อย่างแรกจะโยนวัตถุลอยน้ำนะครับที่ไม่จมนะฮะ
จะเป็นทุ่นเป็นเชือกเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ส่งไปให้เขาเพื่อช่วยเขาก่อนนะครับ
ถ้าเกิดสถานการณ์เขาหนีไกลออกไปเนี่ย
เราจะเริ่มวนเรือแล้วนะฮะตรงนี้ครับ
แล้วเราใช้วิธีการเดินเรืออย่างไรเพื่อเข้าไปหา
วัตถุหรือบุคคลที่ลอยอยู่กลางน้ำครับ
เราเดินรอบเบาค่อนข้างจะเดินเบานะฮะ
ใส่เกียร์เดินหน้าไปนิดเดียวแล้วหมุนพวงมาลัยในทิศทางที่เราต้องการหมุนไปช่วยเขาเรือจะหมุนเป็นวงกลมลักษณะ
แบบนี้นะฮะแค่นั้นเอง แล้วจะถอยหลังนะฮะถ้าเกิดเหตุว่าถอยหลังเข้าหาวัตถุหรือคน เออไม่ไม่แนะนำครับเป็นวิธีที่อันตรายครับ
เพราะใบพัดเพราะใบจักรของเรือเนี่ยอาจจะทำร้ายเอ่อ
โดน ผู้ที่จมน้ำอยู่ก็ได้ครับ
ก็นี่ไงคะก็เลยเกิดคำถามด้วยแหละว่า
อยู่บนเรือโยนอะไรลงไปช่วยคุณแตงโมให้คุณแตงโมได้เกาะเอาไว้หรือเปล่า
อืม ทีมข่าวกับนักประดาน้ำจากมูลนิธิสยามนนทบุรี
ก็เลยจำลองเหตุการณ์คนพลัดตกเรือตอนที่เรือจอด แล้วก็ดับเครื่องนะคะ
ครับถ้าหากว่าตกตอนที่เรือจอดอยู่จะเป็นยังไง
จะลอยตัวไปในทิศทางไหนจะช่วยได้ทันหรือเปล่า
ทดสอบอยู่ประมาณสักห้านาที นักประดาน้ำที่จำลองและใส่เสื้อชูชีพอะค่ะ
เขาก็ยังอยู่ใกล้ใกล้กับตัวเรือนะแต่ว่าเราจำลองด้วยการใส่เสื้อชูชีพ
เพื่อความปลอดภัยอะนะคะ มันก็อาจจะแค่ใกล้เคียง อ่า
จะไม่เหมือนกันเป๊ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโม
ทีมกู้ภัยสยามนนทบุรีได้สาธิตวิธีการช่วยเหลือคนที่ ตกเรือลงไปนะคะ
ถ้ามีคนอยู่บนเรือช่วยได้ค่ะครับ
ช่วยดึงตัวเขาขึ้นเรือมาได้ค่ะคือให้คนที่ตกน้ำลงไป
หันหลังเข้าหาตัวเรืออาจจะตะโกนบอกเขาก็ได้
แล้วคนที่อยู่บนเรือดึงขึ้นมานี่นะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ
คะ ถ้าอย่างนี้ต้องใช้กำลังถึงสอง
เรามีเทคนิคไหมว่าเราต้องขึ้นตรงขึ้นซ้ายขึ้นขวาอะไรยังไงพี่
เอ่อคือว่าถ้ามีอีกคนนึงก็ดึงดึงข้างหลังให้
แล้วก็กอดแล้วก็ขึ้นไปอะครับ ครับ
แล้วการหลบใบพัดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่มีเทคนิคไหมก็พยายามอย่าเอาขาเข้าไปข้างใน
อย่างอย่างตรงอย่างเนี้ย อันนี้คือเรืออยู่ท้าย แต่ถ้ามีคนอะ
ขึ้นไปอยู่บนอย่างนี้ใช่ไหมครับครับแล้วก็เอาหลังให้เขาดึง
โอเคครับอันนี้จะมีเจ้าหน้าที่เซฟตี้อย่างดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เรื่องตกน้ำแล้วคนเราจะจมหรือว่าลอยอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวต่อเนื่องตรงนี้กันหน่อยนะฮะ
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข ติเนี่ย
ไปหาครูสอนดำน้ำ เราใช้สระว่ายน้ำนะครับ
ความเร็วในการวิ่งก็ไม่ได้เร็วมากและน้ำเป็นช่วงน้ำตายหรือว่าน้ำนิ่ง
นะฮะช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่าครูอันนะครับครูอันกันนัชชาตรีวรพันธ์นะครับ
จำลองเหตุการณ์ในสระว่ายน้ำที่ความลึกประมาณเมตรหกสิบนะฮะกรณีตกจากท้ายเรือ
เอาแบบไม่ได้ตั้งใจแล้วเรือวิ่งอยู่นะไม่มีการเหนียวรั้งหรือว่าจับสิ่งอะไรบนเรือเนี่ย
คือแบบไม่ได้จับอะไรเลยนะแล้วตกลงไปเนี่ยครูอันลองดูนะฮะว่าจะจมหรือลอย
หรือว่าเป็นยังไงนะครับ ขณะที่เรือกำลังวิ่งนะคะว่ามันจะมีแรง
แรงกระชากของเรือที่ทำให้ตัวเราเนี่ย จะตกไปไกลกว่าตัวเรือ
พอตกปุ๊บเนี่ย ตัวเรามันจะลอยปึ้งขึ้นมาที่ผิวน้ำรอบหนึ่งก่อน
ด้วยภาวะที่ปอดเรามีอากาศหายใจ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ร่างกายคนเราอะสามารถที่จะลอยน้ำได้ แค่มีสติหนึ่งสองสาม
ตัวเราก็จะไกลจากท้ายเรือถ้าในขณะที่เรือวิ่งแล้วไม่มีการแบบ
เหนี่ยวรั้งอะไรไว้ก็คือตกเลย เพราะว่าอะไรครับทำไมไกลจากท้ายเรือ
เพราะว่าเรือเขาจะวิ่งเขาก็จะวิ่งไปข้างหน้าใช่ไหมคะ
ส่วนคนตกเขาก็จะจะอยู่ข้างหลังและอยู่กับที่เพราะฉะนั้นเนี่ย
แรงกระชากของเรือมันก็ไปห่างจากเราอยู่แล้ว เมื่อสักครู่นี้คือลองสมมุติว่า
ถ้าติคือคุณแซน ค่ะ คือยังไงก็จะลอยขึ้นมาก่อน ครูอันบอกนะฮะ
แต่เราไม่รู้ว่าเรื่องบาดแผลที่ขาคุณตังโมนะว่าจะเป็นเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้บาดเจ็บ
แล้วก็ไม่สามารถพยุงตัวหรือว่าลอยตัวขึ้นมาได้หรือเปล่าครูอันเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมอย่างที่เห็นนะครับยังไงก็ลอยขึ้นมานะครับ
เพราะว่าครูอันบอกว่าในร่างกายคนเราเนี่ยมีอากาศอยู่ในปอด
ตัวจึงลอยขึ้นมานะแต่อาจจะไม่นาน ซึ่งก็ต้องใช้สติในการเอาตัวรอด
อย่างเช่นพยุงตัวต่อให้ได้ไม่ให้จมวิธีที่สองลองจำลองเหตุการณ์กรณีเรือวิ่ง
แล้วพลัดตกลงไปในน้ำนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ
พร้อมนะคะ สังเกตได้ว่าเราจะตกใกล้เรือ
มากกว่าที่เราไม่มีการแบบจับอะไรไว้หรือเหนี่ยวรั้งอะไรไว้ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเวลาที่เราเหนียวหลังอะค่ะ เราก็จะพยายามจับ
จับเกาะก่อนที่เราจะตกออกมาจากเรือ ภาวะของการใกล้มันก็จะมากกว่า
มากกว่าที่เราตกโดยแบบไม่ตั้งใจ อ่านี่นะฮะที่ ครูอันทดลองให้ดู
ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ หลายคนสงสัยค่ะก็เหมือนที่คุณครูเขาบอกว่า
ถ้าตกน้ำลงไปตอนแรกเนี่ยน่าจะยังลอยอยู่เพราะว่าในปอดมีอากาศใช่ไหมค
ดังนั้นคนก็เลยมีการเทียบเคียงกับกรณีของคุณตังโมว่า
ถ้าคุณตังโมตกลงไปปุ๊บยังลอยอยู่อืมเพื่อนเพื่อนน่าจะช่วยทันสิเออ
ทำไมถึงช่วยไม่ทันล่ะ เห็นบอกอะไรหาไม่จงไม่เจอเลยเหรอ
ทำไมทำไมล่ะทีนี้โลกโซเชียลเขาเลยแชร์คลิปนี้ครับ
คลิปช่วยคนตกน้ำตั้งแต่ปีห้าหกอะนะคะ

โอ้โหเหตุการณ์นี้เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะครับ

เพื่อให้เห็นว่าจังหวะที่คนตกลงไปในน้ำ
ช่วงแรกก็ยังพอลอยตัวได้
แล้วก็จะมองเห็นว่าอยู่ตรงไหน
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้ก็คือผู้หญิงอะตกน้ำครับ

พลเมืองดีคือผู้ชายเสื้อสีส้มที่เข้าไปช่วย
โยนห่วงยางให้ผู้หญิงเกาะ

อ้าวพลเมืองดีเกือบจะจมเหมือนกันหมดแรง
ผู้หญิงคนนี้ก็พยายามตีขาเกาะห่วงยางไปด้วย

ทั้งคู่ก็เลยเกาะห่วงยางและรอดด้วยกัน

เห็นไหมคะพลเมืองดีคือไม่ไหวแล้วหมดแรงจะจม
แต่โชคดีที่ห่วงยางกับคุณผู้หญิงที่ไปช่วยก็นี่
เขาก็ไปหาไปช่วยแล้วเกาะห่วงยางรอดไปด้วยกัน
เก้า เมษายน ห้าหก นะคะ
ท่าเรือเกียรติกายค่ะคลิปนี้คือนาทีชีวิต

พลเมืองดีคือฮีโร่

เป็นพนักงานฝ่ายช่างสุวรรณภูมิบริษัทการบินไทย
นั่งเรือด่วนเจ้าพระยาไปทำงาน
ช่วงที่เรือผ่านท่าเรือเกียรติกายได้ยินเสียงร้องให้คนช่วย

เห็นผู้หญิงคนนึงตกลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ตอนแรกพยายามจะโยนห่วงยางไปช่วยแต่มันไกลมาก
เลยตัดสินใจกระโดดน้ำไปช่วย
โดยที่เขาไม่ได้ห่วงชีวิตตัวเองเลยนะคะ
คุณพิศนุเองก็มีลูกมีเมียที่ต้องดูแลนะคะ
แต่เขายังเสียสละกระโดดลงไปช่วยผู้หญิงคนนี้

ไม่ได้รู้จักกันนะคะลงไปช่วยอะ
คือหลายคนบอกว่านี่นี่คือขนาดเป็นแค่เพื่อนเพื่อนมนุษย์นะฮะ
ใช่ค่ะด้วยความที่ คือคุณพิษณุพลเมืองดีท่านเนี้ย แล้วเพื่อนที่อยู่เรือลำเดียวกันนะ
ทำงานการบินไทยเคยอบรมเรื่องของการช่วยเหลือคนมาบ้าง

เลยตัดสินใจลงไปช่วยแล้วเห็นไหม
จังหวะที่เขาช่วยได้โยนห่วงยางไปปุ๊บ
เขาเองก็จะจมอยู่แล้วอะหมดแรงอะค่ะ

เพื่อที่จะบอกว่าเวลาจมน้ำการมีสติคือสำคัญมาก

แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ให้เห็นก็คือความมีน้ำใจของเพื่อนมนุษย์
เขาไม่ได้รู้จักกันเลยค่ะแต่เขากระโดดลงไปช่วย

ค่ะ ก็คือว่าเอาถ้าเพื่อนเราจมน้ำอย่างนี้เนี่ย
ทำไมเราไม่คว้าห่วงยางหรือว่าใส่ชูชีพ
โยนห่วงยางลงไปแล้วก็โดดน้ำลงไปช่วยเพื่อนอย่างนี้บ้าง

คนสงสัยเยอะมากด้วยความที่คุณปอเจ้าของเรือบอกว่า

ดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องคิดได้ก็คือต้องโยนอะไรลงไปให้เพื่อนเราเกาะเนอะ
หรือเราผู้ชายใส่ชูชีพกระโดดลงไปช่วย

หรือมันควรจะมีวิธีการที่เราจะช่วยอย่างเช่น

ไม่ใช่ว่าใบพัดวนวนไปเรื่อยแล้วมันจะหาเจอไหมหรือ

นี่คือคำถามที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลคลิปนี้